กลับมาชมข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชม

เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงการตรวจโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้น
โดยเฉพาะในสถานพยาบาลนะคะ
ซึ่งล่าสุดทางองค์การอาหารและยาก็ประกาศช่องทางในการจำหน่ายชุดตรวจนี้นะคะ
ต้องเป็นสถานพยาบาลคลินิกและร้านขายยาที่มีเพศรัชกรนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถขายทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ
มีประชาชนไปรอคิวเพื่อตรวจกันแน่นทุกจุดค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะคะไปสำรวจที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน

ภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้ค่ะคือคนยังเยอะอยู่
คนที่จองคิวผ่านระบบของสปสชมาต่อแถวกันยาว
คือจุดนี้เนี่ยคิวเต็มตั้งแต่ที่เปิดให้ตรวจ สี่สิบ นาที
วันนี้สามารถตรวจได้ เก้าร้อย คนนะคะ
ไปอีกที่หนึ่งบ้างค่ะที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เรียกว่าแน่นลานจอดรถชั้นหนึ่งนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายก็ค่อยบางตาลงนะคะไม่แออัดเหมือนกับช่วงเช้า
นายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา

ส่วนการให้ประชาชนใช้ได้เองเนี่ยนะคะ
วันนี้นายอนุทินชาญวีรกุลได้ลงนามในประกาศกระทรวง
แล้วก็คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีผลในเรื่องนี้

ส่วนช่องทางการจำหน่ายชุดตรวจนะคะ
ต้องเป็นสถานพยาบาลคลินิกเวชกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์
และร้านขายยาที่มีเพศรัชกร
ซื้อทางอินเทอร์เน็ตนี่ไม่ได้นะคะ
แล้วก็จะมีมากขึ้นหลังจากกฎหมายบังคับใช้
อันนี้คือสำหรับสถานพยาบาลซื้อไปตรวจให้คนไข้

ส่วนเราจะซื้อไปตรวจเองเดี๋ยวต้องรอนะครับ
เพราะว่าคุณอนุทินลงนามไปแล้วต้องติด
โควิดนี้มันเกิดความวุ่นวายขึ้นที่นี่ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
คือมีคนไปรอต่อคิวอยากตรวจโควิดสิบเก้ากันเยอะเลยนะ

แล้วก็คือจริงไปวันนี้เขาบอกฉันไปวันนี้ก็มาแต่เช้า

บอกเลยว่าไม่ได้ตรวจวันนี้จะได้ตรวจวันพรุ่งนี้เป็นอย่างน้อย
เพราะอะไรเพราะว่าเขาให้คิวคนที่จองผ่านระบบก่อนนะฮะ
อันนี้เป็นภาพของประชาชนเยอะแยะโอ้โหเยอะจริงนะครับ
เขาโพสต์ระบุว่าฉันมาที่นี่เป็นวันที่สองตื่นตีสี่ตีห้า
มาถึงลานตรวจมานั่งตากแดดตากฝนอดข้าวอดน้ำนั่งรอรับบัตรคิว
ด้วยความมั่นใจที่ว่าวันนี้ตัวเองจะได้บัตรคิวเพื่อเข้าตรวจ
สุดท้ายโดนเจ้าหน้าที่เทอีกแล้วค่ะเวลาคนทำมาหากินมาก
คุณไม่เห็นใจเลยคุณไม่เห็นใจประชาชนเลยนะฮะ
ส่วนเจี๊ยบราชวิทย์นะครับบอกทำนองเดียวกันว่า
ตื่นตั้งแต่หกโมงไปนั่งรอรับบัตรคิว สองถึงสาม ชั่วโมง
เพื่อจะได้คิวตรวจโควิดวันพรุ่งนี้ในที่สุดก็ไม่ได้คิว
แล้วให้ไปนั่งรอรับเชื้อทำอะไรเออนะฮะคำถามแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ช่วงบ่ายครับไปที่ใต้สะพานพระรามแปดนี่แหละ
ที่มีปัญหาเรื่องการรอคิวตรวจโควิดนานมากนะครับ
พบว่ามีประชาชนยังมาไม่ขาดสายเลยครับคุณผู้ชมครับ
และจากการให้สัมภาษณ์ของประชาชนที่มารอตรวจบอกว่า
ตัวเองเนี่ยได้คิวเนี่ยบ่ายสองแล้วก็มาตามเวลาที่นัดสะดวกสบาย
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมีการนัดคิวตามเวลาครับคุณผู้ชมครับ
ให้คนที่จะมาตรวจเนี่ยมาตามเวลาได้เลยส่วนการจองคิวล่วงหน้าคืออย่างนี้ฮะเนี่ยฮะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะต้องเพิ่มช่องทางในการรับรู้ด้วย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเปิดให้จองนะครับแต่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้
ก็เลยมารอกันตั้งแต่เช้ามืดฮะ
คือทางเขตเนี่ยเขาก็จะมีการจัดการว่า คนที่จองคิววันนี้จะได้ตรวจวันรุ่งขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นก็คนที่จะตรวจในวันวันถัดไปต้องมาจองคิวก่อนล่วงหน้าครับ
มีวันแรกเท่านั้นที่ขลุกขลักแต่หลังจากนั้นก็มีการจัดการค่อนข้างดี
แล้วก็แบ่งคิว คนตามเวลาตามจำนวนทำให้ผู้คนไม่มาแออัดกันเพื่อรอคิวการตรวจ นะ
เขตก็มีการจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งจำนวนคนได้ดีครับ
ก่อนที่ผมจะอ่านข่าวนี้ต่อคุณผู้ชมที่อยากจะไปตรวจใต้สะพานพระรามแปดนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาชี้แจงโดยระบุว่ามีประชาชนมาจองคิววันนี้แล้วก็ได้ตรวจวันพรุ่งนี้
จะได้ตรวจวันถัดไปเป็นอย่างน้อยเพราะทางเขตได้จัดเวลาแล้วก็การตรวจให้ตรงกันประชาชน
จึงไม่ต้องมารอมันจะทำให้อึดอัดแออัดครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่จะแก้ไขเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบด้วยนะฮะ
ทั่วถึงเพื่อป้องกันการมารอคิวจำนวนมาก
พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วใครจะไปตรวจใกล้ใต้สะพานพระรามแปด

ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
ก็สแกนแล้วก็ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อย
จะได้ไม่ต้องไปแออัดรอคิวกันนะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่า
ด้วยความที่รอนานนะคะก็มีอารมณ์นะคะ

มีเหตุการณ์ที่สาวหล่อท่านหนึ่งนะคะ

ก็เลยเกิดอาการอารวาส

ที่จุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โดมทองคำข้างห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าสมุทรสงครามค่ะ
คุณธัญพรค่ะก็ถือบัตรคิวลำดับเจ็ดสิบเอ็ดเข้ามาสอบถามว่าเมื่อไหร่จะได้ตรวจสักที
มาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วรอคิวนานแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็อธิบายบอกว่าเรียงตามคิวนะคะตอนนี้ยังไม่ถึงคิวก็ให้รอก่อน
กำลังให้บริการคนอื่นก่อนนะคะ
คือเธอก็ทุบโต๊ะเสียงดังแล้วก็มีรายงานบอกว่าเธอพ่นน้ำลายใส่โต๊ะด้วยนะคะ
แล้วก็เอะอะโวยวายอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ตรวจสอบประวัติทราบว่าคุณธัญพรป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่านานนับปีแล้ว
แล้วก็คาดว่าที่เกิดอาการแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอเครียดนะคะ
สุดท้ายเธอสละสิทธิ์ค่ะไม่ตรวจที่นี่
ไปตรวจที่โรงพยาบาลนภาลัยที่อำเภอบางคนทีแทนค่ะ